ท่านผู้ชมครับมีคดีที่เกิดขึ้นจากการขาดสติเพราะความหึงหวง ค่ะ
คือเห็นเรื่องนี้แล้วก็ต้องรู้สึกว่าน่าสงสารฝ่ายหญิงที่เสียชีวิตอยู่เหมือนกันนะครับ
เมื่อวานนี้เนี่ยช่วงกลางดึกนะครับท่านผู้ชมครับตำรวจสพเมืองพัทยา
ได้รับแจ้งเหตุว่ามีหญิงสาวคนหนึ่งถูกพบเป็นศพเสียชีวิต
อยู่ในห้องเช่าที่แถวเขาพระตำหนักอำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีนะครับ
ก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพบว่าผู้หญิงคนนี้เสียชีวิตอยู่บนเตียงภายในห้องเช่านะครับ
แล้วก็แฟนนุ่มที่มาเปิดห้องพักกันอยู่ด้วยกันเนี่ยนะครับได้หลบหนีไป
ก็เลยไล่ติดตามตรวจสอบแล้วก็กดดันไปยังแม่ของคนก่อเหตุจนเกลี้ยกล่อมให้ลูกชายมามอบตัว
ก็คือผู้ชายคนนี้ฮะเสื้อสีดำที่นั่งอยู่นี่ครับ
นายณวัฒน์บุญเฉลียวอายุสามสิบสามปีเขาเป็นชาวจังหวัดศรีสะเกษนะ
เขาก็ยอมรับว่าเขาทำร้ายร่างกายแฟนสาวของเขาที่ชื่อนางสาวพัชราพรพันธ์สงฆ์
ชื่อเล่นชื่อฟ้าอายุยี่สิบสี่ปีจนเสียชีวิตจริงแล้วก็ทิ้งศพเอาไว้ในห้องเช่านะครับ
ที่พื้นที่ ซอยเกษตรศิลป์หก หมู่สิบเอ็ดตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรี
ผู้ต้องหา บอกว่าอย่างนี้นะครับบอกว่าเขากับน้องฟ้านะครับเป็นแฟนกันนะ
สาเหตุที่ทำร้ายแฟนจนเสียชีวิตเขาอ้างว่าเพราะช่วงนี้ แฟนสาวของเขาไปให้ความสนใจ
หนุ่มหัวหน้างานรุ่นพี่ ที่โรงแรมแห่งหนึ่งในพัทยาที่ทั้งสองไปฝึกงานอยู่
คือทั้งสองเขาฝึกงานในฐานะที่เรียนคอร์สเสริมหลักสูตรการบริการโรงแรม
เขาก็เลยหึงห่วงมีปากเสียงทะเลาะกันบ่อยครั้ง
คืนวันเกิดเหตุนะครับก็คือคืนวันที่ยี่สิบสิงหาคม
นายนวัฒน์บอกว่าเขาทะเลาะกับแฟนสาวอีกก็เรื่องนี้นี่แหละ
เขาก็ถามความสัมพันธ์ระหว่างแฟนสาวกับหัวหน้างาน
ทีนี้ เขาอ้างว่านางสาวพัชราพรหรือว่าน้องฟ้าแฟนสาวของเขา พูดว่า รู้สึกดีๆกับรุ่นพี่หัวหน้างาน
เขาก็เลยโมโหใช้มือขวาตบเข้าไปที่หน้าของแฟนหนึ่งครั้งแล้วก็ผลักแฟนสาวเต็มแรง
นี่ฮะแฟนสาวกระเด็นล้มหัวฟาดพื้นห้องน้ำ ค่ะ แล้วก็แน่นิ่งไป
เขาก็เลยตัดสินใจอุ้มร่างของแฟนสาว
ขึ้นมาวางไว้บนเตียงพยายามเขย่าตัวให้ฟื้นนะแต่แฟนก็ไม่ฟื้นคืนสติ
ไปเอาผ้าขนหนูชุบน้ำมาเช็ดตัวให้ก็ไม่ฟื้นคืนสติ
จับไปจับมาพบว่าแฟนเสียชีวิตแล้วด้วยความตกใจก็เลยหนีออกจากห้องเช่า
ไปอยู่ที่สาราที่พักผู้โดยสาร แล้วเขาก็ตัดสินใจว่าเขาจะมอบตัวนะ
แต่ก็ตำรวจก็ไล่ตรวจสอบติดตามมาจนเจอตัวก่อน

หอพักที่เกิดเหตุนะครับบอกว่าทั้งคู่มาเช่าห้องอยู่ได้สี่เดือนแล้ว

คืนเกิดเหตุก็ได้ยินเสียงทะเลาะกันรุนแรง
ตั้งแต่หน้าห้องพักไปเลยนะจนถึงในห้อง
ฝ่ายชายเนี่ยลากตัวฝ่ายหญิงขึ้นไปทะเลาะกันบนห้องอะ ค่ะ

แต่ทางคนดูแลหอพักเขาบอกว่าก็ตอนนั้นก็ยอมรับว่าไม่ได้สนใจอะไร
เพราะเห็นว่าทะเลาะกันปกติอยู่แล้วคู่นี้
สิงหาคมเมื่อวานนี้ฝ่ายชายลงมาขอซื้อใบมิดโกน
จากนั้นก็ออกจากหอพักแล้วก็หายตัวไป
พอตกบ่ายมีพนักงานจากโรงแรมที่ทั้งสองคนไปฝึกงานอยู่
โทรมาบอกว่าให้ช่วยขึ้นไปดูหน่อยว่าบนห้องเนี่ยอ่า
มีอะไรหรือเปล่าเนื่องจาก ทางผู้ก่อเหตุ
ก็คือนายนวัดผู้ต้องหาเนี่ยแจ้งไปที่โรงแรมว่า
ให้ไปดูฝ่ายหญิงหน่อยเพราะนอนป่วยอยู่ที่ห้อง
คือผู้ต้องหาพอฆ่าเขาตายแล้วหนีไปเนี่ย
โทรไปบอกโรงแรมที่ฝึกงานบอกว่าให้ช่วยไปดูฝ่ายหญิงหน่อย

หอพักเขาก็เลยเรียกช่างซ่อมประจำหอพักให้ไปดูด้วยกัน
พบว่าฝ่ายหญิงนอนนิ่งอยู่บนเตียง
สภาพคือตาบวมปากบวมขอบตาช้ำ
ตอนนั้นเห็นแล้วมั่นใจเลยว่าเสียชีวิตแล้ว
ก็เลยโทรแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
ผู้ดูแลหอพักคาดว่าสาเหตุการเสียชีวิตของฝ่ายหญิง
ไม่น่าจะเกิดจากการแค่ตบหน้าแล้วล้มหัวฟาดพื้น
มันต้องเกิดจากการถูกชกต่อยอย่างรุนแรง
และทีมข่าวของเราก็ได้ข้อมูลเพิ่มเติมมา
จากเพื่อนที่ฝึกงานที่โรงแรมเดียวกันกับทั้งคู่นะคะ
เล่าให้ฟังว่าทั้งคู่เริ่มไปฝึกงานที่โรงแรมได้ประมาณสี่เดือน

ฝ่ายหญิงไปคุยกับใครถ่ายรูปกับใคร
ขนาดถ่ายรูปคู่กับเพื่อนผู้หญิงด้วยกันก็ยังหวง

เพื่อนบอกว่าที่ฝ่ายชายอ้างว่าฝ่ายหญิงเนี่ยแอบไปเป็นกิ๊กไปรู้สึกดีกับหัวหน้างานเนี่ยนะ
บอกไม่จริงฝ่ายชายน่าจะคิดไปเองมากกว่า
และหลังจากที่ทำแผนประกอบคำรับสารภาพเสร็จนะคะ
ทางครอบครัวและญาติของผู้ตายก็ไปที่ห้องเกิดเหตุ

แม่ของผู้ตายคุณแม่กนกวันนามโคตรก็บอกว่า
ที่ผ่านมาไม่รู้เลยว่าลูกสาวมีแฟน
ก็เลยคาดว่าน่าจะคบกันไม่นาน
คืนก่อนเกิดเหตุลูกสาวก็โทรไปหาแม่นะคะ
แต่พูดคำเดียวว่าแม่
แม่ก็พยายามถามว่าเกิดอะไรขึ้น
ลูกสาวไม่บอกแล้วก็วางสายไป
มารู้ข่าวอีกทีช่วงเย็นเมื่อวาน
ก็รู้ว่าลูกเสียชีวิตแล้ว
ก็เรียกแต่แม่แม่หนูรักแม่นะ

แม่หน่อยว่าหนูเป็นไรเดี๋ยวแม่จะไปหาหนูตอนนี้นะ

แล้วก็หนูเอาแต่ร้องแล้วก็หนูเรียกแม่อย่างเดียว
ก็เลยว่าอย่างนี้ มันไม่พูดอะไรว่า
ถ้าบอกว่าแม่มาหาหนูแม่แม่จะไปหาหนูนะ
พี่เขาก็อยู่จะให้พี่เขาช่วยขับรถ

จะขับรถไปหาหนูตอนนี้เลย
ถ้ามันบอกว่าแม่มาหาหนูหนูไม่ไหวแล้ว
ก็จะมาตั้งแต่เมื่อคืนมันก็คงไม่เป็นอะไร
ไม่เอ่ยปากเลยมีแฟนก็ไม่เคยเอ่ยปาก
โทรไปเราถามแห่แกล้งแห่แกล้งอะไรอะ
มันก็ไม่เคยบอกว่ามันมี
ฟังแล้วก็สงสารคุณแม่นะ นะ ใช่

แต่ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นช่วยอะไรไม่ได้เลยนะครับ
ศพของน้องฟ้าที่เสียชีวิตเจ้าหน้าที่จะส่งไปพิสูจน์อย่างละเอียดอีกครั้งนะครับ

เรื่องต้นเนี่ยแจ้งข้อหานายนวัดผู้ต้องหาก็คือ
ทำร้ายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายนะ
แต่ถ้าชัดเจนว่ามีการทำร้ายแบบมันมากกว่านี้เนี่ย
มันต้องเจตนาฆ่าหรือว่าพยายามฆ่าจงใจฆ่าได้นะอย่างนี้
โอ้โหแล้วนายนวัดนะพูดประโยคสุดท้ายกับตำรวจตอนที่ตำรวจสอบปากคำเนี่ยนะ
ร้องไห้แล้วก็บอกตำรวจว่าคงเป็นเพราะผมรักเขามากเกินไป

คือคนที่จะเดือดร้อนไปด้วยก็คือเพื่อนร่วมงาน
หรือว่าคนที่ที่ทำงานที่ถูกพาดพิงถึง
ว่าเนี่ยมาแอบคบมาคบซ้อนอะไรพวกนี้เนี่ย
ซึ่งความจริงแล้วเขาก็บอกเลยว่าไม่จริงเลย